กลับมาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมมาดูนักร้องสาวขาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่า
เป็นนางเอกด้วยอดีตเนี่ยเคยเป็นนักร้องชื่อดังด้วยนะคะสำหรับน้องพิมพิมประพานั่นเองค่ะ
หลังมาหลายคนบอกว่าผลงานของเธอเนี่ยโดนตากรรมการหลายต่อหลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็เลยเห็นว่าจะมีกระแสข่าวว่าถอดใจจากช่องวิกหมอชิดหรือเปล่า
เพราะว่าเตรียมจะบินเป็นนักแสดงอิสระแล้วล่ะค่ะ
เจอเจ้าตัวบอกนะคะน้องพิมบอกว่ายังไม่รีบค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ละครก็ถ่ายกันอยู่ตั้งหนึ่งเรื่อง
แล้วก็มีคลิปที่เธอร้องเพลงด้วยพักหลังมาหันไปจับไมค์เหมือนเดิมนะคะ

คัฟเวอร์เพลงฮิตเพลงดังคนดูกันเยอะมาก

เจ้าตัวบอกว่าทำเล่นไม่คิดว่าคนจะชอบขนาดนี้ค่ะ
ช่วงนี้ก็ถ่ายละครเรื่องพลอยสังฆีตอยู่ค่ะ
คือตอนนี้ก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วค่ะน่าจะได้ดูเร็วนี้
ก็คิดถึงแฟนเหมือนกันจริงอยากจะมีผลงานให้เขาดูแล้วเหมือนกันนะคะ
ไม่อยากจะให้เขาแบบเห็นเราหายไปนี่แหละ
ก็คือเราก็แบบว่าทำอะไรที่เราชอบที่เรารัก
แล้วก็เขาชอบเราร้องเพลงด้วยก็เลยทำ
ล่าสุดชอบแบบนี้โหยอดวิวนี้ทะลุทะลวง

ก็ดีใจค่ะจริงตอนแรกทำเล่น
คือตอนแรกเราทำเพราะเราอยากร้องเพลงอยากลองมาโคเวอร์อะไรอย่างนี้
แต่พอคนแชร์เยอะก็เลยแบบโอ้

ถ้ามีคนมาบอกน้องพิมว่าชอบแบบนี้น้องพิมจะว่าไงบ้าง
ดีใจค่ะดีใจเขาชอบแบบนี้กลับค่ะ
ใครเห็นแบบนี้ใครก็ต้องชอบแบบนี้นะคะ